ไปดูคลิปเหตุการณ์นี้เมื่อแม่ค้าสาวที่ขายน้ำอยู่ริมทาง
เจอผู้ชายคนนี้มาขอน้ำกินฟรีแล้วทำอะไรค่ะ
ตำรวจ
ตำรวจ โอ้ย อืม
นี่นี่ฟังฟังฟังผมนะ ไม่เอาอะไปหนูไม่
เดี๋ยวฟังผมก่อนฟังฟังฟังผมก่อนฟังฟัง หยุดฟังหูโทรศัพท์ หยุด ไม่ไม่พ่อช่วยด้วย โอ้
คุณดูดิ แล้วคือถามว่าแล้วทำไมเธอไม่หนีอืม
คือจะออกไปก็กลัวว่าเขาจะทำอะไรเธอหรือเปล่า
จะอยู่ในร้านมันก็ไม่ปลอดภัย
ก็จะได้ตะโกนตะโกนและหยิบโทรศัพท์

สาวคนนี้เปิดร้านขายน้ำปั่นอยู่อย่างนั้นที่คุณเห็นน่ะ
น้ำปั่นนะคะอยู่ริมทางแล้วผู้ชายคนนี้
เขาบอกว่าลักษณะคล้ายกับคนคลั่งยา
เดินผ่านมาที่หน้าร้านแล้วไปขอน้ำกินฟรี
แล้วหลังจากนั้นขอจับมือแม่ค้า

ตกใจมากรีบโทรศัพท์หาคนมาช่วย
แล้วตะโกนเรียกตำรวจตำรวจ
อย่างที่คุณผู้ชมได้ยิน เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราช ครับ

สุดท้ายมีพลเมืองดีที่อยู่ตรงนั้น
มาช่วยไล่ผู้ชายคนนี้นะคะ
ฮัลโหล ช่วยด้วยค่ะ
เมายายช่วยล้มค่ะพี่ช่วยด้วยเขามาทำร้ายเขาแล้ว

รีบมาหน่อยได้ไหม

คือพลเมืองดีพยายามจะเข้าไปไล่ผู้ชายคนนี้

แต่เหมือนจะเอาคว่างใส่ตัวพลเมืองดี
เนี่ยและระหว่างนั้นเนี่ยคุณเห็นไหมที่มืออะอ่าอ่า

ผู้หญิงคนนี้เธอก็พยายามโทรหาคนช่วยนะคะ
ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองทำอะไรไม่ถูก

แล้วถ้าเกิดว่าคนคนนี้มีอาวุธคงจะไม่รอด
ขอบคุณนะคะคนที่อยู่แถวนั้นออกมาช่วยเธอค่ะ

เจอแบบนี้กับตัวนี้ก็อึ้งแล้วก็ช็อกเหมือนกันนะฮะ